ระยองครับเราเคยนำเสนอไปจะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อพี่ประเสริฐ
ค่ะ ฉายาลิ้นตวัดสัมผัสวิญญาณ จำได้ใช่ไหม พี่ปุ้ย อ๋อใช่ใช่ ใช่จำ ได้
เขาจะมีรถอยู่คันหนึ่งเขาบอกว่าไว้เก็บวิญญาณ อ่า
ไว้เก็บวิญญาณจู่ครับเขาบอกว่ามีพระรูปหนึ่ง
อายุมากแล้วนะเก้าสิบปีเนี่ยเดินมาแล้วก็ สวดมนต์ท่องคาถาอะไร

ท่องไปท่องมา เมตันจะสัพโลกัสมิงสมเยสัม
หลวงตาท่านนี้ครับ เดินเข้าไปสวดมนต์บท
กรณียเมตสูตรให้กับรถเปื้อนโคลนดินเจ็ดป่าช้าของนายประเสริฐผนึกทอง
หนุ่มใหญ่เจ้าของฉายาลิ้นตะวัดสัมผัสวิญญาณครับ
รถคันนี้ที่พี่ประเสริฐเขาจะขับรถไปตามจับผีให้มาสิงไว้ในรถนี่แหละ ครับ
ถามพี่ประเสริฐพี่รู้จักหลวงตาท่านนี้ป่ะ
ไม่รู้จักนะไม่รู้จักกันมาก่อนครับ ป่าช้า
ทีนี้ครับคุณผู้ชมพอหลวงตารูปนี้กลับไป
ปรากฏว่าพี่ประเสริฐเล่าให้ฟังว่าวิญญาณที่อยู่ในรถเนี่ยมาเข้าฝันเขานะ

กระซิบบอกกับเขาว่าเดี๋ยวจะมีโชคลาภก้อนโตเลย
พี่ประเสริฐก็เลย ตั้งใจ ออก ตามหาหลวงตารูปนี้เลย ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เพื่อที่จะทำบุญให้กับวิญญาณผีที่อยู่ในรถครับ
ที่ อุตส่าห์มา เข้าฝันเขาแล้วบอก จะได้โชค ลาภเนี่ยตามตามหา เก้าสิบกว่า โอ้หลวงพ่อแข็ง แรงนี่
ตามหาเจอด้วยเจอหลวงตาท่านนี้คือหลวงตาบุญกันตกาโรอายุเก้าสิบปี
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับ

พี่ประเสริฐก็ไปเคาะกุฏิแล้วก็นิมนต์หลวงตาบุญเนี่ยบอกว่า
หลวงตาเนี่ยจะมาทำบุญกับหลวงตาเพราะว่าผีไปเข้าฝันให้มาทำบุญ แล้วเดี๋ยวเขาจะได้โชคลาภใหญ่ด้วย
จากนั้นหลวงตาก็เดินมาที่รถครับเดินมาที่รถแล้วก็แผ่เมตตาภาวนากุศลจิตอุทิศส่วนกุศลให้กับนายประเสริฐและวิญญาณที่อยู่ในรถเปื้อนโคลนคันนั้น
สวดเสร็จแล้วหลวงตาครับมายืนเคาะป้ายทะเบียนรถของนายประเสริฐ แล้วก็บอกด้วยนะว่าถ้าคันนี้มี ผีอยู่ ให้ เป็นผี ที่ดีนะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อืม สรุปก็คือ ผี ขอให้มาทำบุญหรือไงท่าน
นี่จังหวะนี้เลย ซึ่งพี่ประเสริฐก็เชื่อว่าไอ้ทะเบียนเนี่ยคุณผู้ชมดูอยู่นะผมไม่พูดไม่พูดเลขก็แล้วกันทะเบียนนี่เลย จะนำโชคใหญ่มาให้ตามคำผีบอกแน่นอน นะนี่พี่ประเสริฐก็เชื่อแบบนั้น ครับ อืมฮะ
โอ้โหหลวงตายังดูแข็งแรงอยู่เลยนะอายุเก้าสิบกว่าปีแล้ว